ของตัวเองตายแล้วแต่ถูกพ่อเนี่ย ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายแล้วก็เอามาฝังเด็กอายุเก้าขวบแล้วก็ค่อนข้างที่จะพูดจาฉะฉานนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าความลับเนี่ยมันไม่มีในโลก
น้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุเก้าขวบเท่านั้นนะคะ

ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปห้าปี
เห็นพ่อเลี้ยงทุบทำร้ายแม่แท้ของตัวเองจนเสียชีวิต

ความลับนี้มาห้าปีสุดท้ายตัดสินใจ
เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าหน้าที่พมชนบุรี

ตอนแรกตอนแรกเนี่ยตำรวจก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
คือก็เลยไปดูซิว่าเอ๊ะชื่อนี้นามสกุลนี้
ซึ่งเป็นแม่ของน้องที่บอกว่าหายตัวไปห้าปีแล้วเนี่ย
หายไปจริงหรือเปล่าปรากฏว่าไปตามดู
ไปตามจากครอบครัวหายไปจริงฮะหายไปห้าปี
แล้วสุดท้ายตัดสินใจค่ะนำรถแบ็คโฮลมาขุดตรงนี้
จุดที่น้องเด็กเก้าขวบบอกว่าพ่อเลี้ยงฝังศพแม่ไว้ตรงนี้
ขุดใช้เวลาสักประมาณหกชั่วโมง
ที่สุดแล้วเจอไหมเจอค่ะเจอโครงกระดูกนะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่า
โครงกระดูกนี้เป็นของคุณแม่ของเด็กเก้าขวบจริงนะคะ
ตำรวจสพแสนศุกร์ชนบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนศุกร์ค่ะ
นำรถแบ็คโฮลมาขุดหาร่างของนางสมนึก
ก็คือเป็นแม่ของน้องอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นนะคะ
บริเวณสุสานสว่างผลตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หลังจากที่นางสมนึกหายตัวไปตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อน

มาบอกกับเจ้าหน้าที่พมจังหวัดชนบุรีบอกว่า
แม่ของเธอถูกพ่อเลี้ยงวัยสี่สิบเก้าปีทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพมาฝังไว้ที่สุสานตรงนี้
คือจะบอกว่าพ่อเลี้ยงเขาก็มีลูกติดมาแล้ว
เป็นพ่อม่ายกับแม่ม่ายมาเจอกันแล้วสุดท้ายตกลงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ต่างคนต่างมีลูกติดก่อนหน้านี้เด็กผู้หญิงคนนี้
ถูกพ่อเลี้ยงพาไปเร่ขายพวงมาลัยที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
หลังจากที่ใช้เวลาในการขุดนานสักประมาณหกชั่วโมง
พบโครงกระดูกพบเสื้อผ้าที่ขาดคือมันเปื่อยแล้วค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนำโครงกระดูกไปตรวจหาดีเอนเอ
พร้อมกับสุดท้ายแล้วเชิญตัวพ่อเลี้ยงของเด็กสามีของผู้ตาย
มาสอบปากคำสามีของผู้ตายบอกว่าไงทราบไหมครับคุณผู้ชม
ไม่ยอมรับค่ะบอกว่าผมเนี่ย จ้างรถมาขุด
หลุมฝังศพภรรยาจริงแต่ผมไม่ได้เป็นคนทำร้ายร่างกายภรรยา
จนกระทั่งเสียชีวิตผมเคยเช่าห้องอยู่บริเวณนี้
ภรรยาเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต คือตอนนั้นที่บอกเนี่ย
บอกว่าประสบอุบัติเหตุกันทั้งครอบครัวตัวเขาเองก็เข้าเฝือกด้วย
ส่วนภรรยาเนี่ยตอนนั้นบาดเจ็บพยายามถามแล้ว
ถามว่าไปหาหมอไหมภรรยาปฏิเสธสุดท้ายภรรยาเสียชีวิต
ก็เลยเอาศพมาฝังไว้ตรงนี้เพราะตัวเองก็ยากจน
ไม่มีเงินทำศพนะคะก็บอกแบบนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปตรวจสอบต่อนะคะ
ว่าเข้าเฝือกจริงหรือเปล่าไปเข้าที่โรงพยาบาลไหน
ซึ่งประวัติเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ส่วนแม่ของผู้ตาย
วัยหกสิบสามปีบอกว่าลูกเขยมีศักดิ์เป็นหลานชาย
แต่แอบได้เสียกับลูกสาวก็คือผู้ตายหลังจากที่ ลูกสาวหายตัวไปห้าปี
เธอก็พยายามสอบถามลูกเขยนะคะว่าลูกสาวหายไปไหน
แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบและแม่ของผู้ตาย
ตอนนั้นก็ไม่ได้มีการไปแจ้งคนหายไว้ด้วย

สังก็คือว่าผมไม่มีเงินไปทำศพ ไม่ได้ไปทำ
ร้ายเขาแอบเองว่าตอนผมรักยากจนอยู่บนท็อป ขอข้าวกินยอมรับ ยากจนแล้วก็ไม่มีเงินสดติดต่อวัดก็เจ็ดพัน มันลำบาก
นี่ค่ะเสียงแม่ของผู้ตายแล้วก็สามีของผู้ตายนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอก ทิตวัฒน์สุริยฉาย
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
สามีของผู้ตายมีอาชีพขายดอกไม้แล้วก็รับจ้างทั่วไป
แล้วก็เป็นลูกเลี้ยงด้วยเร่ไปขายดอกไม้ตามสถานที่ต่าง
ต่อมาอ้างบอกว่าเด็กหญิงเอเนี่ยดื้อไม่ยอมเชื่อฟัง
อันนี้พ่อเลี้ยงอ้างนะสุดท้ายพ่อเลี้ยงพาเด็กหญิงเอค่ะ
ฝากไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพลาบางละมุง
เมื่อสองวันก่อนเด็กตัดสินใจเอาเรื่องนี้บอกกับเจ้าหน้าที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าบางละมุงเลยค่ะ
บอกว่าแม่ถูกพ่อฆ่าตายแล้วเอาศพไปฝังไว้ที่บริเวณสุสานเบื้องต้น
ตำรวจบอกว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาว่าฆ่าคนตายยังไม่ได้
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องของดีเอนเอโครงกระดูกก่อน
แต่ที่แจ้งข้อหาได้คือตอนนี้เรื่องของค้ามนุษย์เพราะเอาเด็กอายุเก้าขวบเนี่ยไปเร่ขายพวงมาลัย
แบบนี้มันผิดนะคะข้อหาค้ามนุษย์ค่ะแล้วเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำเด็กหญิงเอกครั้งพร้อมกับสหวิชาชีพ
จากว่าน้องยังคงเป็นเยาวชนมีความคืบหน้ารายงานเพิ่มเติมนะคะ